แรกไปดูเหตุการณ์ที่มีผู้หญิงคนหนึ่งพอ
คือเมื่อคืนนี้นะเขามีการโทรไปหาญาติ
ว่ามีคนจ้องจะมาขโมยแมวของเขา
แต่จริงไม่จริงไม่รู้นะเขาโทรไปหาญาติก่อน
โทรไปแจ้งความตำรวจจะได้ช่วยเข้ามาดูแลเพื่อความปลอดภัย

ญาติเดินไปที่บริเวณอ่างเก็บน้ำหลังบ้านเอ๊ะอะไรแปลกปรากฏว่าไปเจอ
ศพของผู้หญิงคนนี้จมน้ำเสียชีวิต อยู่ข้างบ้านนะฮะโอ้โห ค่ะ
ซึ่งมันแปลกตรงที่ว่าที่คอเธอเนี่ยมันมีสายไฟเครื่องหนีบผม
รัดคออยู่ด้วยถูกต้องก็เลยไม่รู้ว่าถูก อยู่ในบ่อตรงนี้เลยนะ
ฆาตกรรมหรือเธอมีเรื่องของอาการประสาทหลอนไปหลบซ่อนตัวเพราะเกรงว่าคนจะมาทำร้าย
คนจะมาขโมยแมวหรือเปล่าเดี๋ยวตอนนี้เป็นหน้าที่ของตำรวจในการต้องไปหาความจริงกันต่อไป
ค่ะนะฮะตำรวจสภบางประกงจังหวัดฉะเชิงเซาพร้อมกับกู้ภัยฉะเชิงเซา
ไปตรวจสอบเหตุการณ์ไปพบศพผู้หญิงคนหนึ่งจมอยู่ในบ่อเก็บน้ำ
นะฮะในบ้านเลขที่หกหมู่สิบเอ็ดตำบลบางประกงอำเภอบางประกง
จุดที่เกิดเหตุเนี่ยไอ้บ่อนี้มันอยู่ติดกับบ้านปูนสองชั้น
มันมีสองหลังอยู่ด้วยกันนะฮะไปเจอศพของนางสาวอะ
ทิชาพงทองเจริญอายุห้าสิบสองปีนะซึ่งเป็นเจ้าของบ้านแหละครับ
ลอยคว่ำหน้าอยู่ในบ่อเก็บน้ำอันนี้มันเป็นบ่อแบบปูนซีเมน
ขนาดกว้างสักสองเมตร สภาพสวมกางเกงชั้นในสีม่วง
เสื้อยืดสีขาวนะฮะที่ที่เอ่อลำตัวเขาเนี่ย
จะมีสายไฟหนีบผมเนี่ยพันแล้วก็ไปรัดคอเขาอยู่
นะตามร่างกายเนี่ยไม่ได้เจอบาดแผลอะไรนะครับ
คาดว่าเขาจมน้ำเสียชีวิตมาประมาณสี่ชั่วโมงนะฮะจากการตรวจสอบนะฮะ
ขอบหน้าต่างประตูหน้าต่างมันถูกเปิดออกแล้วก็มีการเก้าอี้เนี่ยเอาไปวาง
ลักษณะคือเอาไปวางเพื่อให้คนในบ้านปีนออกจากบ้าน
ไปได้เนี่ยตรงนี้ฮะมันมีรอยของการที่เนี่ยเก้าอี้ตั้งอยู่และตัวของเจ้าของบ้านเองอาจจะปีนออกไปทางช่องนี้หรือคนร้ายกระโดดไปก็ยังไม่ทราบนะครับทีนี้นางสาวพานุมาตรเป็นหลานของผู้ตายเขาบอกว่าผู้ตายอยู่บ้านคนเดียว
นะฮะโดยที่แม่เขากับเขาเนี่ยนะก็อยู่บ้านติดติดกัน
ตอนสี่ทุ่มเนี่ยผู้ตายโทรมาเฮ้ยนี่มีคนแอบมาในบ้านจะมาขโมยแมว

ตนก็เกรงว่าคนร้ายจะทำร้ายก็เลยให้ผู้ตายโทรแจ้งตำรวจก่อน
แต่ผู้ตายกลับโวยวายโวยวายว่ามันมีพวกเดียวกันแอบอยู่เต็มไปหมดเลยอย่างนั้นอย่างนี้ แล้วก็ตัดสายทิ้งไป นะฮะเหมือนผู้ตายจะมีอาการประสาทหลอนๆหน่อยหวาดระแวงว่าเดี๋ยวคนข้างนอกจะเข้ามาหรือเปล่าไม่กล้าออกไปไหนเก็บตัวอยู่ในบ้านคนเดียวครับจนรุ่งเช้าแม่ของเธอเนี่ยเดินออกไปที่หลังบ้านเห็นว่าเอ๊ะมันมีของอะไรตกอยู่ข้างๆบ่อ นะฮะอืมอือฮึ ค่ะค่ะ กระเบื้องที่ปิดฝาบ่ออยู่มันก็ถูก
โงกหน้าไปดูตกใจครับเห็นศพน้องสาวตัวเองลอยคว่ำหน้าอยู่ในน้ำ
ก็เลยต้องโทรแจ้งตำรวจมาตรวจสอบ

แล้วในบ้านเนี่ยแมวก็อยู่นะฮะแต่ไม่มีคน

มันก็ไม่มีการบรื้อค้นอะไรเลยครับคุณผู้ชมนะฮะ
พบแต่เก้าอี้แล้วก็หน้าต่างที่เปิดออกเท่านั้น
เรื่องต้นเนี่ยสันนิษฐานแบบนี้ว่า
อาการที่ผู้ตายเป็นที่บอกว่าคนจะมาขโมยแมวที่เห็นในภาพเมื่อกี้ไป
เป็นอาการที่ผู้ตายหลอนไปเองหรือเปล่า
ไปเองหรือเปล่า นะฮะคิดว่าเดี๋ยวคนร้ายจะเข้ามาในบ้านนะแล้วก็สุดท้ายเนี่ยหลอนครับหลบหนีคนร้ายก็เลยเอาเก้าอี้มาตั้งแล้วก็เปิดหน้าต่างปีนออกไป ไปหลบซ่อนอยู่ในบ่อเก็บน้ำแล้ว จมน้ำตาย อืม ค่ะ
หรือมีคนทำให้เขาตาย
เพราะว่าที่ตัวเขามันมีสายไฟรัดคออยู่อันนี้ยังไม่ทราบ

เดี๋ยวตำรวจต้องหาสาเหตุการตายที่แท้จริงนะฮะ
ล่าสุดก็มีการส่งศพไปที่นิติเวศก่อนนะครับ

แล้วก็เดี๋ยวส่งร่างให้กับญาติของผู้เสียชีวิตต่อไปครับ
ต้องรอนะคะตำรวจไปตรวจสอบหาสาเหตุการตายที่ชัดเจนอีกครั้งหนึ่งนะคะ